คือน้องสาวจะไปหาพี่สาวพอไปถึงปั๊บพี่รอเดี๋ยวนะขอเข้าห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำทำธุระยังไม่ทันเสร็จเลยครับไฟมันลุกไหม้พลึบขึ้นมา
นี่ก็ไฟนี่ก็ไฟไฟแรงเหมือนกัน โอ้โห หมดเลย เนี่ยครับ
ต้องรีบออกมาครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองฮะ
ไฟลุกไหม้บ้านสองชั้นในหมู่บ้านหนองโพรง
ตะบนถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำครับ

อบตถนนหักเนี่ยเทศบาลนางรองเนี่ยเร่งเข้าไปฉีดน้ำดับไฟ
แต่เนื่องจากมันเป็นบ้านไม้สองชั้นไฟลามเร็วเหลือเกิน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ลองคิดดูอะไรจะเหลือล่ะ ครับไปหมดทั้งหลังเลยคุณ ไม่เหลือ
เธอก็รออยู่ชั้นล่างทันนั้นได้ยินเสียงพลึบที่ชั้นสอง
คุณผู้ชมครับ พอเห็นแค่ประกายไฟจากนั้นโอ้โหนี่โดนไฟลวกด้วยนี่
โอ้โหโดนไฟลวกด้วยครับ ไฟไหม้อย่างรวดเร็วเธอวิ่งหนีออกจากบ้าน ค่ะ
นึกขึ้นได้เฮ้ยน้องสาวเข้าห้องน้ำตะโกนบอกไฟไหม้ไฟไหม้
ส่วนนางสุรางน้องสาวคนที่ผมพูดถึงเนี่ยเล่านาทีระทึกนะฮะ
โอ้โหเธอเล่าว่ายังไงเราไปฟังเธอหน่อยฮะโอ้หน้าตายังตื่นอยู่เลยนะ
ไฟฟ้ามันลงมาล่างแล้วก็เลยไม่ต้องเอาไอ้ดอกไม้ออกนอก
เครือญาติที่อยู่ในคุ้มเดียวกัน
เวิ้งนี่เอาว่างั้นเถอะ ทำใจไม่ได้
ไม่รู้เครียดเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าบ้าน
นี้เป็นบ้านหลักของปู่ทวดทำให้นางน้อยเนี่ยนะครับ
น้องสาวอีกคนนี้ฮะอาการเป็นอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าเหมือนผีเข้าร้องโวยวายโวยวาย
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นทวดนะ

ไม่ยอมรักษาของเอาไว้ให้ได้ครับ

ทีมข่าวเราไปคุยกับพี่น้อยตอนสงบลงฮะ
เธอเล่าบอกว่าไอ้ตอนไฟไหม้เนี่ยเธอทำอะไรไม่ถูกครับ
ไม่นานรู้สึกร้อนเหมือนจะเป็นลมนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรไปบ้าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอเชื่อว่า
ทวดคงเสียดายบ้านแหละสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงครับ
ตอนนั้นป้าน้อยอยู่ที่ไหนคะตอนไฟลุกไหม้?
มันรอดไงบ้านอะก็เลยมาเปิดประตู
เราก็เปิดประตูหลังม่านก็มีความรู้สึกเจ้าของอะร้องไห้เรามาเปิดอีกข้างม่านนี่ก็เลยวีดปาดขึ้นมาเลย ที่คุณยายมามาทางป้าน้อยเนี่ยน่าจะเป็นเพราะความผูกพันเป็น พิเศษ จ้ะ ผูกพันเองแกก็เสีย
แกก็หาด้วยน้ำผักน้ำแรงเลี้ยงลูกสิบสองคนอะ อืม เอ้า นางสุรางเนี่ย
มาเล่าเสริมนะคุณผู้ชมตรงนี้ขีดเส้นใต้สามเส้นสี่เส้นห้าเส้น

คือก่อนหน้านี้ฝันว่ามีคนมายืนหน้าบ้าน

พูดได้ไหมพูดได้ไหมเก้าศูนย์พูดได้ไหม

แต่ส่วนเรื่องของความเสียหายเยียวยา

เขาจะมาดูแลช่วยเหลือครอบครัวนี้ต่อไปนะครับ